เรามีเรื่องราวสุดฮือฮามานำเหนอ
พูดถึงความฮือหาเนี่ยมันก็พูดได้หลายเรื่องใช่ไหม

คราวนี้เราจะพูดถึงความมากที่สุด

อายุมากที่สุดจำนวนมากที่สุด

ผู้สูงอายุที่เขาอายุเยอะนี่นะคะ
มีอยู่ที่หนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมานี่เอง
เขารวมตัวกันได้กว่าสิบสามคนอายุรวมพันกว่าปี

ผู้สูงอายุเหล่านี้เขามีเคล็ดลับอะไรเดี๋ยวรอฟัง
นี่ก็คงเป็นหมู่บ้านพันปีซะละมั้ง

แต่เรื่องราวของผู้สูงอายุเหล่านี้เป็นมายังไงเนี่ย
เรื่องนี้เปิดเผยโดยนางทิพย์ประพาพันเหล็ก
นักพัฒนาชุมชนอบตกระเบื้องนอกนะคะ
ลงพื้นที่สำรวจประชากรผู้สูงอายุ
เพื่อที่จะจัดทำแผนการดูแลสุขภาพในอนาคต
ปรากฏว่าพอไปถึงหมู่บ้านนี้

มีผู้สูงอายุตั้งแต่เจ็ดสิบปีขึ้นไปเนี่ย

ทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน

เป็นผู้ที่สูงอายุ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสอง ปี

อายุเก้าสิบปีขึ้นไปมีตั้งสิบสามคน
รวมกันแล้วก็มากกว่าพันปีแน่

นางทิพประพาบอกว่าโอ้โหน่าทึ่งมากเลย
เพราะว่าตามที่เคยไปสำรวจหมู่บ้านต่างเนี่ย
เหลือผู้สูงอายุที่อายุประมาณเก้าสิบขึ้นไป

โอ้โหแบบนี้เขาต้องมีเคล็ดลับแน่เลย
แน่นอนก็เลยไปพูดคุยกับผู้สูงอายุแต่ละท่าน
แต่ละท่านก็แข็งแรงดีเดินเองได้
โต้ตอบได้ดีไม่หลงไม่ลืมเลยนะคะ
นักพัฒนาสังคมก็เลยสันนิษฐาน
น่าจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่ดี
เพราะว่าอยู่ตามธรรมชาติอ๋อใช่
ท้องไหล่ท้องนาอากาศบริสุทธิ์
ส่วนชาวบ้านเองคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอง
มีอาชีพเป็นเกษตรกรเหมือนกับว่าจะต้องออกแรง

แต่คุณยายแต่ละท่านมีเคล็ดลับอย่างไร
ไปฟังเสียงของคุณยายกันหน่อยค่ะ

ผักแข้งควายแล้วก็ผักกิ่งผักทอง กินทุกผักเลย จ้ะ กินหลายผักอยู่หรอก
ปลาก็กินมีกินบ่อยแต่หมู อ๋อได้ฟังแบบนี้รู้เลย แหมผักไงถ้าพักอะกินเออคือผักคือพักพักบ่อยใช่ไหมพักผ่อนใช่ไหมล่ะ ว่า ผักหมายถึงผักไม่ได้พัก

ภาษาอีสานผักผักเป็นสำเนียงชาวโคราชคุณยายเขา
กินผักทุกชนิดกินผักทุกอย่าง
ผักพื้นเมืองผักตามป่าตามท้องทุ่งนาเนี่ยมันธรรมชาติ

มันก็มีพฤกษาเคมีมีสารที่เป็นประโยชน์แหละ
ส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยก็ไม่ค่อยทานเพราะมันย่อยยาก
ถ้าจะทานเนี่ยผู้สูงอายุก็จะทานอาหารโปรตีนที่ย่อยง่าย

คุณยายบอกว่าเรื่องกินเรื่องสำคัญจริง
ถ้าใครอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนคุณตาคุณยาย
ก็ต้องใส่ใจเรื่องของอาหารการกินนี่แหละค่ะ
เพราะถ้ายิ่งได้อยู่นานอายุมากก็ต้องยิ่งแข็งแรง
จะได้มีโอกาสไปทำอะไรอีกหลายอย่าง
ใช่แล้ว โอ้ อย่างเช่นเรื่องของการไปลุ้นโชคไง

มาที่เรื่องนี้เลยเอาก็ว่ากันไปอีกหนึ่งสิ่งก็คือ
การที่ผู้สูงอายุเขาอยู่ร่วมกันเยอะแบบนี้
เขาก็มีเพื่อนที่จะพูดคุยด้วยถูกไหม

ลูกหลานออกไปทำงานแต่ผู้สูงอายุก็อยู่ที่บ้าน
อยู่กันเยอะแบบนี้โอ้โหเพื่อนเพียบ
คุยกันภาษาเพื่อนฝูงในวัยเดียวกัน
บางทีอาจจะฝึกบวกเลขครบเรื่องวิชาคณิตศาสตร์ฝึกสมอง

แต่ว่าโอ้โหต้องบอกเลยว่าผู้สูงอายุที่หมู่บ้านแห่งนี้
เขาแข็งแรงกันทุกคนเพราะว่าเขาทานผัก

ถ้าอารมณ์ดีแล้วอายุยืนแบบนี้
เปิดดูตลอดข่าวเช้านี้อารมณ์ดีทั้งวี่ทั้งวัน
ยิ้มหัวเราะทั้งวันเลย คุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าความสุขความสนุกใช่ไหม?